วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของหนุ่มแบงค์ที่เพชรชบูรณ์
หลังจากที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่า
ถูกตั้งกล้องแล้วก็แอบถ่ายขณะเข้าไปใช้บริการของโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ทำให้มีคลิปขณะที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวหลุดเผยแพร่ออกไป
ในกลุ่มลับแล้วก็ในโลกออนไลน์
ล่าสุดวันนี้ตำรวจที่เพชรบูรณ์เรียกตัวหนุ่มคนนี้มาสอบปากคำนะครับ
พบว่าเรื่องทั้งหมดนั้นกุขึ้นมาติดตามจากรายงานครับ แต่ว่ามันไม่ใช่พอมาดูช้าๆกับพวกพี่เขาแล้วมันมันไม่ใช่ตัวเราแบบว่าตรวจแบบไม่ไม่ไม่ทั่วที่ทางผมก็จะบอกว่าก็ขอโทษทางโรงแรมเรื่องอะไรเพราะว่าผมก็ไม่มีเจตนาที่ว่าจะมา อ่ากุเรื่องขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่า
ผมก็เสียเวลาผมมาด้วยและอีกอย่างก็ เสียเวลาพวกพี่ๆที่มาด้วยเหมือนกันอันนั้นคือของจริงครับของที่เขาซื้อขายคลิปกันจริงๆครับ ถามพี่เขาเพราะว่าพี่เขาสืบไปแล้วก็มีจริงๆครับ นี่คือเสียงขอโทษต่อสังคมกับสิ่งที่ทำลงไปของณรงค์ฤทธิ์รีกวยหนุ่มธนาคารวัย สามสิบสี่ ปี

ที่ออกมาแฉว่าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดเพชรชบูรณ์ที่เคยมาใช้บริการ
ติดกล้องแอบถ่ายเขาขณะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
กลายเป็นเรื่องที่ตัวเองนั้นอุปโลกขึ้นมา
พร้อมอ้างแบบหน้าตาเฉยว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
และเป็นโรคซึมเศร้าหลังเลิกกับแฟน
เผยว่าตัวเขาได้เคยพักที่โรงแรมดังกล่าวจริง สี่ ครั้ง
แต่ไม่เคยมีคลิปต่างออกมา
และที่บอกว่าเป็นคลิปตัวเองจริงนั้น

พร้อมขอโทษเจ้าของโรงแรมที่ทำให้เสียชื่อเสียง
เรื่องราวนี้สืบเนื่องจากมีการเผยแพร่คลิปในโลกออนไลน์
โดยระบุว่าถูกแอบถ่ายระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
ใช้บริการโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
และมีการเข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
ร้อนถึงตำรวจต้องเร่งตรวจสอบคลิปเฉาดังกล่าว
โดยพันธุ์ตำรวจเอกศรีถนนเรือนมูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรบูรณ์บอกว่า
หลังได้รับเรื่องได้ยื่นคำร้องขอหมายสาร
เพื่อตรวจสถานที่ดังกล่าวตามที่ได้กล่าวอ้าง
และตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
พบว่าสิ่งที่นายนรงฤทธิ์มาร้องทุกข์ไม่เป็นความจริง

ซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าเป็นเรื่องที่กุขึ้น
ส่วนคลิปในโซเชียลที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
หลังจากดูแล้วมั่นใจว่าเป็นตัวเอง
เพราะจำรูปภัณฑ์สันธารได้นั้น
แต่พอเจ้าหน้าที่มาดูอย่างละเอียด
ก็พบว่าคลิปไม่ได้เห็นหน้าชัดเจน
ทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย
ขณะที่คลิปเสียงพบว่าไม่ใช่เสียงของนายนรงฤทธิ์และแฟนสาว
หลังตรวจสอบพบว่าเป็นเสียงของผู้หญิงทั้งคู่
ตั้งแต่ต้นจนจบ สี่ นาที
พร้อมยืนยันคลิปทั้งหมดในโลกโซเชียลไม่มีคลิปหรือภาพของผู้ต้องหา
แต่เจ้าตัวกลับไปหาคลิปในโลกโซเชียลมาให้เจ้าหน้าที่และสื่อดูเท่านั้น

แบงค์ที่กุเรื่องจึงถูกแจ้งข้อหา

จากที่เคยเป็นผู้ร้องกลับกลายเป็นผู้ต้องหาแบบทันที
มาฝากผู้เสียหายอย่างเจ้าของโรงแรม
โดยนายเลิศพงศ์พงวรพัฒน์หรืออากูวัย เจ็ดสิบห้า ปีบอกว่า
เรื่องนี้ได้ให้ปากคำต่อตำรวจในฐานะผู้เสียหายแล้ว
และอยากถามกลับคนที่กุเรื่องว่าทำแบบนี้ทำไม
เพราะทำให้ทางโรงแรมเสียหาย
เผยว่าหลังเกิดเหตุการณ์ไม่มีลูกค้าเข้าโรงแรมเลย
ส่วนตัวไม่เคยรู้จักผู้ต้องหามาก่อน
และเตรียมฟ้องกลับฐานทำให้เสียชื่อเสียง
ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดที่หนุ่มแบงค์รายนี้กุเรื่องขึ้นมา
แต่สิ่งที่หนุ่มรายนี้ได้ทำไว้
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นอย่างชัดเจน
และตัวเองก็ต้องรับกรรมที่เกาะตามกฎหมาย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน